คุณผู้ชมครับเรามาดูเรื่องของคลิปอุบัติเหตุต่างกันบ้างครับ
มีคลิปเตือนภัยมาบอกคุณผู้ชมผู้ใช้รถใช้ถนนกันอีกแล้วนะฮะ
เมื่อรถของเราขับอยู่ดีและกล้องหน้ารถของเราก็สามารถจับภาพได้นะครับ
เป็นเหตุการณ์ของรถบรรทุกน้ำมันที่พลิกคว่ำนะฮะ
นี่เห็นกันจัดต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ
นะครับเราก็ขับรถของเราไปดี ฟังเสียงคนในรถด้วยมีไหมฮะ
ไม่มีเสียงคนในรถอ่านี่ครับ เห็นไหมครับคุณ โอ้โห อยู่ๆเขาโอนขวาไปนิดนึง อ่า
แล้วก็พลิกคว่ำนอกจากพลิกคว่ำแล้วเกิดเหตุระเบิดไฟลุกไหม้แบบนี้ด้วย
ตกอกตกใจทั้งคนขับรถตามแล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นเลยนะครับ
สังคมออนไลน์ก็เลยเอาคลิปนี้ออกมาเตือนภัยบนท้องถนนกันหน่อย
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราไม่รอช้าก็สืบหาจนกระทั่งพบว่า
ผู้โพสต์ก็คือคุณจิดาภาปักษาเป็นชาวอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
โพสต์ไว้แล้วก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังนะครับว่า
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา
ขณะที่เธอเองและครอบครัวเดินทางอยู่บนถนนในพื้นที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ก็เพราะว่ารถบรรทุกน้ำมันที่วิ่งอยู่ด้านหน้า
ขับอยู่เลนขวาในลักษณะผิดปกติเหมือนจะตกขอบถนน
ลูกชายของเธอซึ่งเป็นคนขับรถบอกว่าจึงชะลอความเร็วไม่อยากเข้าไปใกล้
และจังหวัดนั้นเองจังหวะนั้นเองนะครับรถบรรทุกน้ำมันก็นี่แหละฮะเซซ้ายเอียงเอียงพลิกคว่ำกลางถนน
แล้วก็ถลายไปตามแรงชนเข้ากับต้นไม้บริมถนนฝั่งซ้ายจนเกิดไฟลุกท่วมทั้งคันครับ
ซึ่งขณะนั้นมองเห็นคนขับรถจักรยานยนต์มาประสบอุบัติเหตุถูกรถน้ำมันชนด้วย
คาดว่าน่าจะได้รับบาดเจ็บเช่นกันนะครับในรถของเธอก็โทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า ศูนย์นเรนทร
ก่อนที่จะ ก็มีภารกิจนะต้องขับต่อไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้เอาโพสต์ได้เอาคลิปคลิปนี้มาโพสต์ไว้ในไลน์กลุ่ม
เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเห็นว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
หากเราเห็นรถคันหน้ามีอาการผิดปกติควรระมัดระวังเช่นเดียวกับครอบครัวของเธอฮะ
ถ้าลูกชายไม่มีสติแล้วก็ไม่สังเกตนะคิดแซงซ้ายหรือว่าไม่ชะลอเนี่ยคุณ
เห็นเขาอยู่ทางขวาถ้าเราไปทางซ้ายอีกโอ้โหปัดกลับมาอย่างนี้อืม
อันตรายมากเพราะว่านอกจากคว่ำแล้วยังจะระเบิดด้วยนะคะ